หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อสองวันก่อนค่ะ
คุณเจงค่ะภรรยาได้โพสต์ภาพนะคะลูกสาวนะคะ
แล้วก็เขียนระบายความอัดอั้นตันใจนะคะว่า
สิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตของคนเป็นแม่เนี่ยคือ
เห็นลูกมีปัญหาภาพนี้คุณผู้ชม
แต่ช่วยอะไรไม่ได้ปวดใจที่เห็นลูกร้องไห้ทุกวันนะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเครียดจนจิตตกไปแล้วค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก็มีดารานักแสดงคนสนิทค่ะ
อย่างพี่ปิ่นเกดมณีเนี่ยค่ะภรรยาของพี่เจเจตรินนะคะ

ไปถึงบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยพยายามติดต่อสอบถามครอบครัวพี่พีชทองเจือนะคะ
ซึ่งนะคะพี่พีชทองเจือก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวค่ะ
พร้อมเปิดเผยข้อมูลนะคะว่าตอนนี้ยังพูดอะไรมากไม่ได้นะคะ
ณจุดนี้ขอบคุณพี่ทุกสื่อที่เป็นห่วง
และ เอฟ ซี ที่ทุกคนติดต่อเข้ามานะคะ
ขอฟังรายละเอียดนะคะแต่ว่าไม่เคยงอแงและไม่เคยรังแก่ใครก่อนค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะก็ขอสูดลมหายใจเข้า
ใช้คำนี้เลยนะคะโคตรลึกนับหนึ่งถึงเจ็ดพันล้านค่ะ
โดยมีแฮสแท็กคำว่าสตอเกอร์นะคะ
ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมนะคะว่า
ปัญหาที่ครอบครัวพี่พีชเจอจะเกิดจากการมีคนมาสะกดรอยตาม

ซึ่งพี่พีชก็โพสต์ในไอจีนะคะว่าเดี๋ยวติดตามอีกทีละกัน
เดี๋ยวพร้อมกับข้อมูลตอนไหนเดี๋ยวจะออกมาชี้แจงนะคุณผู้ชมค่ะ

เวลาเห็นลูกมีปัญหานี่ก็อยากจะช่วยเหลือ

เดี๋ยวเรารอฟังกันอีกทีว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นมายังไงนะคุณผู้ชม